ไปไหนไปไหนก็คว้ารางวัลมาเพียบเลย
แต่เรื่องหัวใจเนี่ยคุณผู้ชมกลับเงียบชี
เงียบแบบนี้มากว่าสามปีแล้วนะคะ
ออกแบบมีวิธีการเยียวยาหัวใจยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ

โสดโสดแบบในรอบ

ใช่ค่ะแล้วก็อยู่แต่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวด้วย

พอแบบวันว่างเราก็อยากให้กับครอบครัวหรือแม้ว่ากับเพื่อน

ไม่เหงาอยู่กับเพื่อนนี่หนุกสุดแล้วค่ะจริง
ถึงจะโสดแต่ก็หาอะไรสนุกทำ